ผัวผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านเป็นเมียเป็นผู้หญิง
แต่ผัวเนี่ยหึงโหดไปบุกไปยิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตเลยครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยาแล้วเกิดกลางสาราเนกประสงค์น่ะ
แล้วคนอื่นเขาจะตกใจกันไหม
นั่นคือแม่ครับ แม่มาพบศพของนายวัชรชัยสุภธรรมกิจ นะฮะ
สุพธรรมกิจ ลูกชายอายุ สี่สิบ ปี ถูกกระหน่ำยิงเสียชีวิตนอนอยู่กลางศาลาอเนกประสงค์
บ้านสวนพริกหมู่หกตำบลบ้านเกาะอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ก่อนหน้านี้ตำรวจรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตที่สาราแห่งนี้แหละ
พอไปถึงไปเจอร่างไปเจอศพของนายวัชราชัยเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะ
นอนเสียชีวิตอยู่กลางศาลา ถูกยิงเข้าที่แผ่นหลังหนึ่งนัดหัวไหล่ขวาหนึ่งนัดแล้วก็แขนขวาหนึ่งนัดครับ
นอกจากนี้ยังมีนายบุญสมบ่อสุวรรณอายุหกสิบสองปีที่เข้าไปห้ามปราม
แต่ก็โดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งคนด้วยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
นี่คือปืนที่ใช้ก่อเหตุครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายอดีศักดิ์ยานจรูนอายุสามสิบหกปี
หลังเกิดเหตุนะฮะกำนันตะบนบ้านเกาะก็ยึดปืนของกลางเอาไว้ได้
แล้วก็พยายามคุมตัวนายอดีศักดิ์นะฮะส่งตำรวจแต่เขาดิ้นขัดขืนจนหนีไปได้ครับ
คุณผู้ชมฮะนี่คือภาพช่วงที่เกิดเหตุการณ์นะครับ ครับ
ชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมบริเวณสาราอเนกประสงค์
พอแจกเสร็จทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน

รถมาถึงนะฮะผู้ก่อเหตุจอดรถแล้ว
จอดแล้วแล้วสายตามองเขมงเพ่งไปข้างในเห็นไหมครับ
เพ่งเข้าไปในสาราแล้วเขาก็เดินเข้าไปในสารา
นะครับเข้าไปกันยิงแล้วครับ กระหน่ำ ยิง โอ้โฮนี่
นัดนายวัชราชัยล้มลงเสียชีวิตครับ

นางสาวสมพรบ่อสุวรรณอายุสามสิบหกผู้ใหญ่บ้านหมู่หก

เล่าบอกว่า อดีศักดิ์สามีเนี่ยเป็นคนขับรถตู้รับส่งพนักงาน
ส่วนเธอเนี่ยนะช่วยเหลืองานแจกสิ่งของให้กับชาวบ้าน
สามีก็เดินเข้ามาในสาราแล้วใช้ปืนยิงนายวัชราชัย

พ่อของเธอเนี่ยนะที่เข้ามาห้ามก็โดนลูกหลงไปด้วย

ยอมรับว่าสาเหตุมาจากหึงหวงนี่แหละ
ระแวงระแวงจังเลย
ระแวงว่าผู้เสียชีวิตจะมาติดพันธุ
ซึ่งมันไม่เป็นเรื่องจริงครับเธอบอกฮะ เคยมีเรื่องที่ทำให้เขาระแคะระคาย ไม่เขาคิดแทนหนูอะค่ะ คิดไปเองใช่ไหม แล้วก่อนที่ก่อนจะเกิดก่อเหตุเขามีพูดอะไรหรืออะไรให้เราแบบ รู้ไหมว่าเขาจะมาก่อเหตุอะไร คือเขาระแวงหึงหวงเราไปเองใช่ไหมครับอ๋อครับ

สพพระนครศรีอยุธยาคุมตัวผู้ก่อเหตุ
แล้วก็หนีไปหาแม่ที่บ้านเพื่อกราบลาครับ
แล้วก็จะนำตัวไปสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
แล้วก็ส่งดำเนินคดีต่อไปครับ